เรื่องราวที่พ่อแม่ที่มีลูกน้อยเนี่ย

มากต่อให้ไม่มีลูกเราก็รู้สึกสะเทือนใจ

แต่กลับถูกแม่แท้ที่คลอดเขาออกมาค่ะ
ทำร้ายร่างกายให้อดข้าวกินแต่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป

พ่อเลี้ยงก็ร่วมทำร้ายร่างกายด้วย

นี่เหมือนรอยกัดรอยขวนอะไรสักอย่างนะ
น้องอายุแค่หนึ่งขวบสิบเอ็ดเดือนนะคะ

เจ้าหน้าที่ก็ต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลละแม
เพื่อตรวจร่างกายแล้วก็รักษาบาดแผล

ชื่อนางสาวบีขออนุญาตใช้นามสมมุติก็แล้วกันนะคะ

เบ้าตานะคะ ช้ำ ต่อยสิ

ที่หน้าอกที่แขนขวาที่กลางแผ่นหลัง

รอยเมื่อกี้มันคือรอยฟันจริง

แล้วที่สำคัญน้องบอบช้ำภายในด้วย
นี่อันตรายกว่าแผลภายนอกอีกนะ

ต้องถูกแบบกึ่งกึ่งแบบกระทืบอะ เออ ใช่ค่ะ เนี่ยเอาขอโทษคุณผู้ชมแค่เบลอยังเห็นเลยว่าตาน้องดำขนาดไหนอะ คือช้ำแบบเห็นชัดเจนอย่างเงี้ยค่ะแพทย์ตรวจเลือดยังบอกอีกด้วยว่า โอ้ย
น้องมีสภาวะขาดสารอาหารในร่างกาย

นี่กำลังเข้าสู่อาการวิกฤตแล้ว

ก็รีบนำตัวส่งต่อไปที่โรงพยาบาลชุมพร

แล้วก็แพทย์ผู้เชี่ยวชาญที่พร้อมกว่า สอบสวนแม่นางสาวบีแม่
รับจ้างทั่วไปเลิกกับสามีที่เป็นพ่อเด็กเนี่ย
ตอนน้องอายุได้แค่เจ็ดเดือน
แล้วก็มาเจอสามีใหม่ชื่อในบอย
ขออนุญาตใช้นามสมมุติอีกเหมือนกันแล้วกันนะคะ

ในพื้นที่ตำบลละแมอำเภอละแม

น้ำต้มใบกระท่อมสี่คูณร้อยก็มี

น้องต้องร้องงอแงด้วยความหิว

คือเด็กพอร้องก็รำคาญใช่ไหม

ก็ทุบตีเหมือนกันค่ะรำคาญอยากให้หยุดร้อง
ร้องปุ๊บก็ทุบปั๊บร้องอีกก็ตีอีกจะได้หยุดร้องสักที
ร่างกายของน้องก็เลยมีบาดแผลจากการถูกทำร้ายเต็มไปหมด
รอยเขียวช้ำเนี่ยไม่เคยหายไปจากตัวเลย
พอกำลังจะหายเอ้ามาอีกแล้วพอกำลังจะจางเอ้ามีใหม่อีกแล้ว
สภาพคือบอบช้ำจนเพื่อนบ้านทนไม่ไหวค่ะ
ถึงต้องแจ้งให้เจ้าหน้าที่มาตรวจสอบ
แต่นางสาวบีปฏิเสธนะคะบอกว่าไม่ได้ทำไม่เคยทำลูกเลย
สามีใหม่ก็ไม่ได้ทำลูกไม่มีใครทำร้ายลูกเลย

แล้วที่ตาแบบเหมือนโดนต่อยนี่ใครทำ
ไม่เป็นไรไม่ได้ทำใช่ไหมเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาดำเนินการตามกฎหมายเดี๋ยว
เขาสอบสวนเองเดี๋ยวก็รู้ค่ะว่าใครทำ
นะครับแหม่สะเทือนใจจังเลย
คนที่เขาอยากมีลูกเขาไม่มีหนี้นะ
แต่เนี่ยคุณมีแล้วคุณทำกับลูกแบบนี้นะครับ